สำหรับน้ำตาลชะลิตานะคะคุณผู้ชม
จะออกงานอีเวนต์เมื่อกี้สาวเจนี่โชว์เว้า

ก็เลยเป็นประเด็นให้ได้จับตามองกัน

เขาจะโชว์ตรงไหนก็ได้ไหมหุ่นเขาดี
เข้าใจคือถ้าเป็นเวทีนางงามอย่างนี้
การใส่ชุดว่ายน้ำโชว์มันเป็นธรรมดา
แต่อันนี้ชีออกงานอีเวนต์รับทรัพย์ไงคุณ
แล้วก็เจ้าตัวก็ได้ปรับสีผิวให้ขาวออร่า
แต่ที่มันสะดุดตาก็เห็นจะเป็นชุดที่อวดแก้มก้นหน่อยนั่นแหละค่ะ
ใส่ออกมาก็เลยเป็นแบบที่ทุกคนเห็น
แต่ทั้งนี้ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสหรือให้เกิดดราม่า
ส่วนตัวมองว่าเป็นศิลปะตามแบบของชุดค่ะ
ก็มันเป็นการเผยผิวขาว
เราก็เลยต้องโชว์ผิวขาวนิดนึงนานทีตันจะโชว์ผิวขาว
เขาใส่เขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันคืออาจจะเป็นเพราะตันแบบ
ก็พยายามดึงลงอยู่นะหนูไม่ได้อยากโชว์ เพราะโชว์มาเยอะแล้ว

ไม่ได้สร้างกระแส

ให้มองเป็นศิลปะเขาบอกว่าเขาเผยผิวอะ

คืนกำไรแล้วกัน ใช่เลยหลายคน

ก็รู้สึกว่าแต่ชีเซ็กซี่ขึ้นนะ

เยอะเลยนะคะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีแล้ว